ที่จังหวัดระยองมีคดีหนุ่มไปง้อแฟนเก่าแต่ไม่สำเร็จนะครับ
ก็เลยบุกยิงจนเสียชีวิตคารถก่อนจะยิงตัวตายตามนะครับ
เพื่อนของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตบอกว่าฝ่ายชายนั้นมาเฝ้ารอฝ่ายหญิงอยู่นานนะครับ
เพราะว่าต้องการง้อขอคืนดีแต่ที่สุดแล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น

ก็ได้ยินเป็น เป็นเหมือนเสียงรถท่อที่เขาดังแต่เด็กมันชอบทำเนาะตุ้งตุ้งตุ้งนี่นะ ก็ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืน แต่เขาเห็นเขาลุกไปอยู่ยายก็มองว่าเขาลุกไปนึกว่าเขาไปสูบบุหรี่
นึกว่าเออยังคิดอยู่เออเด็กคนนี้มารยาทดีว่ะ ไม่ยอมสูบบุหรี่ในบ้าน
นึกว่าจะไปสูบตรงเนี้ยตรงมุม

เนี่ยเป็นแบบ
พอได้ยินเสียงก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนั้น
นางเฉยป้องมีคำอายุหกสิบเก้าปี
เจ้าของร้านขายของชำริมถนนเลียบชายทะเล

เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุสลด
หลังที่นางสาวธิติชยาหมูแพง

ขณะกำลังขับรถออกจากปากซอยบริษัทหลังเลิกงาน

นายอภิวัตสุวรรณประทีปคนยิง
ได้มาขอซื้อเบียร์หนึ่งขวดและขอนั่งรอ
ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะมารออดีตแฟนสาว
จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงคล้ายท่อรถจักรยานยนต์ระเบิด
แต่นึกไม่ถึงว่าจะเป็นเสียงปืน
กระทั่งได้ยินเสียงคนตะโกนเสียงดัง

ชายที่มาขอซื้อเบียร์นอนกองอยู่กับพื้น

ส่วนผู้หญิงอีกคนก็นอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กัน
เหตุการณ์นี้นางสาวธิติชยาหมูแพงถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มิลลิเมตรเข้าที่ขาขวาหน้าอกและศีรษะรวมสามนัด
ใกล้กันพบนายอภิวัตสุวรรณประทีปถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระบอกเดียวกันบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลที่ขมับขวา
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลระยองและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตทราบว่านางสาวธิติชยาเพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียงห้าเดือน
ส่วนนายอภิวัตผู้ก่อเหตุเป็นแฟนเก่าที่เลิกรากันไปแล้วฝ่ายชายมักจะตามมาง้อแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดี
จึงทำให้ฝ่ายชายเกิดความโมโหและตามราวีมาตลอดกระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้น
ในวันเกิดเหตุนายอภิวัฒน์ได้มานั่งดื่มเบียร์ดักรอนางสาวทิติชยาอดีตแฟนสาวที่ร้านป้าเฉย
ใกล้ที่ทำงานของผู้เสียชีวิตเมื่อนางสาวธิติชยาเลิกงานได้ขับรถยนต์ออกมาจากที่ทำงาน
ขณะกำลังจะเลี้ยวรถเข้าถนนเลียบชายทะเล
นายอภิวัฒน์ก็วิ่งมาที่รถก่อนจะยิงใส่รถฝั่งคนขับ
จากนั้นนายอภิวัตเปิดประตูรถ
กระชากแขนของนางสาวธิติชยาลงมาและเจาะยิงทันที
นางสาวธิติชยาร่วงลงกับพื้น
ส่วนนายอภิวัตใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับขวาของตัวเอง
ขณะนั้นรถก็ได้ไหลไปชนเสาไฟฟ้า
และรถที่จอดทานอาหารที่ร้านใกล้กันเสียหาย
ขณะนี้ทางครอบครัวของนางสาวทิติชยา
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดห้วยโป่ง
ส่วนนายอภิวัตญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดเพตราสุขารมอำเภอเมืองระยอง
ท่ามกลางความเศร้าศกเสียใจ
ต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของทั้งสองคน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน